นี้เนี่ยก็เลยมีการขอความร่วมมือสื่อมวลชนมาคุณภาคภูมิ
คือเมื่อวานนี้ค่ะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เขาเชิญผู้ปกครองของทุกครอบครัวเลยนะคะทีมหมูป่า

ของทุกโรงเรียนที่น้องทีมหมูป่าเรียนอยู่

เพราะต้องบริหารจัดการกันหน่อยแล้วล่ะ
พอน้องกลับไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ
น้องกลับบ้านก็เอ๊ะสื่อจะตามไปไหม
คือผู้ปกครองเนี่ยเขาได้พูดคุยกันในที่ประชุมเมื่อวานว่า
ตอนนี้มันมีนะคุณภาคภูมิมีรถไปเฝ้าหน้าบ้าน

ผู้ปกครองเขาก็พยายามลองดูข้างรถว่าเป็นรถขาวช่องไหน

บางคันคือมันไม่มีสติ๊กเกอร์ไม่มีป้ายอะไรติดอยู่เลย

ไม่ติดโลโก้ผู้ปกครองเขาก็กลัวเหมือนกันนะ

โดยเฉพาะถ้าไปโรงเรียนแล้ว

น้องกังวลใจเรื่องของการบ้านทำไม่ทัน

ทีนี้เนี่ยถ้าสื่อตามไปถึงโรงเรียน
มันไปแบบรบกวนเวลาเรียนของเด็กไง

คือทางในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
นายสมศักดิ์คณาคำนะคะเมื่อวานนี้
เชิญผู้ปกครองของทั้งสิบสามคนทีมหมูป่ามาคุย
เชิญผู้อำนวยการโรงเรียนมาหมดเลยนะคะ

โรงเรียนเวียงพังคำ
แล้วก็เชิญนายกเทศมนตรีตำบลแม่สาย
นายกเทศมนตรีตำบลเวียงพังคำ

แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทางผู้ปกครองของน้องทีมหมูป่า
หลายคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่ารถตาม
บางคันไม่ได้ตามแค่เฝ้าหน้าบ้าน
ขับจี้รถของครอบครัวเขา
อย่างนั้นเลยคือจี้หลังไปแบบติดติดเลย
ไม่มีชื่อหน่วยงานไม่มีชื่ออะไร
บางคันจอดซุ่มอยู่หน้าบ้านตั้งแต่ตอนกลางคืน
บางคันขับวนไปเวียนมาอยู่หน้าบ้าน

แต่ถ้าเป็นรถของคนที่ทำงานด้านสื่อ
แล้วต้องการไปเกาะติดขนาดนี้จริงนะ

ไปมากอะค่ะในที่ประชุมเขาเลยทำความเข้าใจกันว่า
ที่แน่เลยว่าน้องต้องไปโรงเรียน

ขอความร่วมมือสื่อมวลชนว่า
พอแล้วเนอะคือวันนี้แถลงข่าวพร้อมเพลียงกัน
พอแล้วไม่อยากจะให้ไปโหยทำรายงานพิเศษ

ไม่อยากจะให้เกิดในลักษณะแบบนั้นนะคะ

จากสื่อที่ตามไปประกบถึงบ้าน

คือเริ่มมีทีนี้ก็ขอความร่วมมือมาว่า

ปล่อยให้น้องเขาใช้ชีวิตตามปกติ
ให้เขาทำหน้าที่หลักของเขาก็คือเรียนหนังสือค่ะ

สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือการเรียนนะคะ
ก็ไม่อยากจะให้ต้องไปกระทบกับเด็ก
ในเรื่องของการใช้ชีวิตปกติรวมถึงเรื่องของการเรียนด้วย
นอกจากนี้ค่ะ องค์กรการกุศลต่าง
ภาคเอกชนหน่วยงานรัฐไม่ต้องจัดอะไรให้เป็นพิเศษ
ให้น้องเขาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเด็กปกติทั่วไปนะคะ
ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ
น้องเขาก็รู้แล้วว่าทุกคนแบบแรงกายแรงใจนะ

ทราบซึ้งแล้วก็ขอบคุณ

ใช้ชีวิตปกติของเขาเหมือนเด็กปกติทั่วไปนะคะ